ก็ไปดูข่าวนี้ ไปดูข่าวนี้ตื่นเต้นอะไม่ค่อยเห็นเป็นงานชุมนุมฤาษีที่ใหญ่ที่สุด

มีจริงแล้ว มีเยอะด้วย ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะมีจริงๆเห รอคะ ครับ
ประเทศเขามาชุมนุมกันจัดที่มหาสารคาม
และไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณ ครั้งที่สองแล้ว ครับ
แล้วครั้งแรกล่ะคะครั้งแรกก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
ครั้งที่สองยิ่งใหญ่กว่าไม่ใช่แค่ฤษีมาชุมนุมกัน
มีการจัดแสดงวัตถุมงคลมีการสวดมนต์บูชาครูบูชาบวงสวงเทวดาด้วยนะคะ
งานนี้ค่ะมีฤษีจากทุกอาสมทั่วโลกกว่าสามร้อยตนมาร่วมงาน
อย่างเช่นจีนไต้หวันเวียดนามฮ่องกงหมอธรรมทั่วประเทศนะคะ
มากันที่งานชุมนุมฤษีโลกครั้งที่สองของเอเชีย
ผมไม่คิดเลยนะครับว่าเมืองจีนเขาก็จะมีด้วย
ฮ่องกงเขาก็มีเหมือนกัน โอ้ไต้หวันเวียดนาม มีมี แล้ว
นี่เป็นการชุมนุมระดับโลกเลยนะคุณ
ใช่ ฤษีแต่ละตนก็จะมีเครื่องแต่งกายที่เฉพาะตัว
แต่ก็จะมีอะไรที่คล้ายกันลักษณะ
เขาก็จะมีบุคลิกไปในทางเดียวกัน
สงสัยว่าฤษีเขาชอบไว้หนวดไว้คราวเหมือนกันเนาะ
ค่ะ คล้ายๆกัน เป็นสไตล์เขา
และที่สำคัญต้องมีเครื่องรางของขลัง

จัดขึ้นกันที่งาน ที่สำนักอาสมครูธรรมบ้านแสนสุขตำบลนาศรีนวลกันทรวิชัยมหาสารคามเนี่ยนะคะ
งานนี้นายภูศิษฐสมจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานฝ่ายคารวาสก็มาทักทายฤษีที่มาร่วมงาน

ก็จัดพิธีสวดนพเคราะห์แก่ปีชงปลงปีเสีย
และจัดแสดงวัตถุมงคลในแวดวงฤษีด้วยนะ
นี่ไงที่ผมบอกว่าเป็นไฮไลท์ของงาน
การจัดแสดงวัตถุมงคลคน เข้ามาเพียบ ค่ะ
คนที่เขาชื่นชอบเรื่องนี้เนี่ยพลาดไม่ได้
ใครมีอะไรเด็ดใครมีอะไรดีก็มาโชว์
แต่ว่าที่น่าสนใจคือเขานัดกันทาง เฟซบุ๊ก นะ ใช่ จะจัด อ๋อ เหรอ อ๋อเหรอ
เขาก็นัดหมายกันผ่านทางเฟซบุ๊กนี่แหละมีฤาษีระดับครูอาจารย์ที่มีผู้เคารพศรัทธามาร่วมงาน
กันเยอะถ้าขอนแก่นเนี่ยก็จะมีฤาษีตุลมาร่วมงาน ใช่แล้วค่ะ ชื่อดังเลยใช่ไหม
งานนี้ถือว่าฤษีได้มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ด้านการปฏิบัติธรรมของฤษีจากทั่วโลก
ซึ่งแต่ละแห่งก็จะแตกต่างกันไปตามสังคมวัฒนธรรมความเชื่อ
แต่โดยหลักการสำคัญของผู้ที่บวชเป็นฤษีนั้น
ต้องมีอาจารย์เหมือนสิทธิ์มีครูนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือต้องปวรณาตัวจะประพฤติดีปฏิบัติชอบ
เพื่อให้เป็นที่เคารพสัทธาของสาธุชน
นั่นก็คือการถือศิลป์ห้าอย่างเคร่งครัด
รักษากายวาจาใจให้สะอาดเว้นจากการเบียดเบียนทั้งตัวเองและผู้อื่น
มีวัดปฏิบัติก็คือสวดมนต์ทุกวันฝึกสมาธิ
นิยมแต่งกายด้วยชุดพิธีการแบบฤษีอย่างที่เห็นนี่แหละนะคะ
ส่วนข้อปฏิบัติอื่นก็อาจจะแตกต่างกันไป
ตามความเชื่อตามคำสอนของครูบาอาจารย์แต่ละท่าน
ในการนัดแนะที่จะมาชุมนุมกันแบบนี้ค่ะ
นี่คือการชุมนุมฤษีระดับโลก
แล้วมารวมตัวกันได้ที่ประเทศไทยของเรานี่ฉันว่ายิ่งใหญ่มากนะ